มาดูกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงสายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ที่รถทัวร์โดยสารมีการนำนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้
แล้วก็เกิดเหตุพลิกคว่ำลงคันคลองชลประธานที่เชียงใหม่
ซึ่งคุณผู้ชมล่าสุดความคืบหน้าเพิ่มเติม
จากจะมีการตรวจพบแล้วว่าคนขับมีสารเสพติดอยู่ในเลือด
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เชียงใหม่รวมถึงทหาร
บุกไปถึงอู่ต่อรถทัวร์เลยนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจค้นก็พบว่ารถทัวร์คันที่เกิดเหตุ
รวมถึงรถทัวร์คันอื่นในอู่มีการสวมทะเบียน
ไม่ได้รับมาตรฐานจากกรมการขนส่งทางบก
ดังนั้นก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เพราะว่าถือว่าผิดกฎหมายนะรถสวมทะเบียน

หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารของบริษัทสักกรินทัวร์
บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้แล้วก็เสียหลัก
ตกลงไปในคันคลองชลประธานที่เขตบ้านแม่โป่ง

แล้วก็มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บ สิบสอง คน

แล้วก็ยังมีไกด์แล้วก็คนขับที่เป็นคนไทยอีกสองคน
รวมทั้งหมดผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือ สิบสี่ คนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสักสิบโมงกว่า
ของวันพระรหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพแม่โป่ง
ก็ได้รับรายงานผลตรวจเลือดของนายสุทัศน์กองเงิน
อายุ สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นคนขับรถ
ตรวจออกมาพบว่ามีสารเสพติดนะคะ

บอกว่าก่อนหน้านั้นเสพยาบ้าก่อนที่จะมาขับรถ

ก็เข้าตรวจสอบสภาพรถทัวร์คันที่เกิดเหตุ
พบว่ามีการนำป้ายทะเบียนรถทัวร์คันอื่นมาสวมแทน
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัฒน์บุญประสิทธิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการประสานขอกำลังทหาร

เข้ามาตรวจค้นที่อู่รถทัวร์ของบริษัทสักกรินทัวร์
ของนายสักกรินทาศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะ
จากการตรวจค้นก็พบว่าในอู่รถ
มีรถทัวร์ที่กำลังต่อตัวถังอยู่หนึ่งคัน
ที่ต่อตัวถังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อตรวจสอบก็พบว่าทะเบียนรถเป็นรถบรรทุกหกล้อนะคะ
ไม่ใช่ทะเบียนรถทัวร์รับจ้างแต่อย่างใด

ส่วนรถทัวร์อีกสองคันก็พบว่าเป็นรถที่เจ้าของเนี่ยนำมา

นายสักกรินทาศักดิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ย
ก็ยอมรับบอกว่ามีการนำป้ายรถทัวร์คันอื่นมาสวมทะเบียนจริง
เพราะว่าเพิ่งต่อเสร็จแล้วก็อยู่ระหว่างการจดทะเบียน
แต่มีการทำพรบประกันชั้นสามเอาไว้นะคะ
ส่วนนายสุทัศน์คนขับรถทัวร์คันที่เกิดเหตุ
ก็มาทำงานอยู่ที่นี่ได้สามปีกว่าแล้ว
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเสพยาเสพติดนะคะ
เรื่องของผมเองครับ
เป็นรถที่มันเอาป้ายอื่นมาสวมเหรอว่าไหน
พอดีเอาป้ายที่อื่นมาใส่ไว้ก่อนนะครับ
เป็นรถอยู่ระหว่างต่อเซตเนาะ ใช่ครับผม
ลูกน้องที่มันเสพยานี่มันเป็นไหนมันติดมาเมินแล้วกะ
ขนาดไหนครับอยู่ประมาณสามปีครับผมเกือบสามปี

ทางตำรวจก็มีการอายัดรถทัวร์อีกคัน

เพราะว่ายังไม่ผ่านการตรวจสอบจากกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนสพแม่โป่งเจ้าของคดี
เพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายสักกรินเจ้าของบริษัท
ที่มีการนำรถทัวร์ยังไม่ได้รับการจดทะเบียน
รวมถึงใบอนุญาตจากสำนักงานขนส่ง
ออกมาวิ่งรับผู้โดยสารแบบผิดกฎหมายนะคะ